วันนี้นายอนันต์อัศวโภคินก็ได้เข้าไปพบกับพนักงานสอบสวน
ก่อนที่ก่อนกำหนดตามหมายเรียก

หลังจากที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีร่วมกันฟอกเงิน

ที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตสากร

พร้อมอ้างว่าไม่เคยรู้จักนายสุภาชัยมาก่อน
โดยขอเวลา หกสิบ วันเพื่อรวบรวมเอกสารชี้แจง
ท่านเนี่ยครับมาก่อนกำหนดเนี่ย ก่อนหน้านี้เรารู้จักคุณสุภชัยมาก่อน ไม่ได้ไม่เคยเจอกันในวัดในอะไร ไม่เคยรู้จักสุภชัยครับไม่ รู้จักสุภชัยครับ ในวัดเจอกันเยอะมากครับเจอคนเต็มไปหมดเลยครับ เห็นมีภาพว่าได้เดินถือ ผ้าไป เดินกับทุกคนนะครับมีเดินกับคุณบุญชัยเดินกับคนนู้นคนนี้เต็มไปหมดนะครับแต่ว่าออกจากวัดก็ไม่เคยคุยกัน

เปิดเผยว่านายอนันต์ได้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาก่อนกำหนด

ซึ่งพนักงานสอบสวนก็ได้ชี้แจงให้นายอานันต์

ว่าจะต้องเรียกนายอานันต์เข้ามาให้ปากคำอีกครั้งหรือไม่

ทางเราก็จะพิจารณาพยานหลักฐานต่างนะฮะ
ระหว่างนี้เราก็สอบสวนหลักฐานอื่นไป
แล้วก็หลังจากหกสิบวันพอพิจารณาแล้ว
ถ้าเราเห็นว่ามีความจำเป็นที่จะต้องสอบปากคำ

ขณะที่นายกมลศรีสวัสดิ์ทนายความระบุว่ายังไม่สามารถให้ข้อมูลได้นะครับ
จึงจะแถลงรายละเอียดให้ทราบอีกครั้ง